คุณผู้ชมครับหลังจากที่เมื่อวานนี้เรามีการคาดการณ์สถานการณ์ฝนในช่วงวันสองวันนี้
ว่าจะมีแนวโน้มลดลงแล้วก็หลังจากนี้ฝนก็จะหายไปจากเมืองไทยของเรานะครับ
เดี๋ยวมาตรวจสอบกันหน่อยนะครับว่าจากการคาดการณ์ล่าสุดเนี่ยนะครับ
ลักษณะการตกของฝนจะเป็นอย่างไรถ้าหากเราคำนวณต่อเนื่องไปจนถึงสุดสัปดาห์เลยนะครับ
ซึ่งอย่างที่ได้บอกไปนะครับว่าปัจจัยหลักตอนนี้ก็คือจะมีพายุสองลูก
คอยที่จะดูดฝนออกจากเมืองไทยของเรานะครับ
ลูกที่เห็นหลักก็คือตรงนี้นะครับกำลังมุ่งหน้าไป
แถวบริเวณญี่ปุ่นตอนล่างแถวเกาหลีนะครับ
อีกหนึ่งลูกครับกำลังจะก่อตัวขึ้นบริเวณอ่าวเบงกอตรงนี้
ซึ่งแน่นอนครับช่วงที่มีการก่อตัวอยู่ขณะนี้เนี่ยนะครับ
ก็จะมีดูดเอาฝนจากบริเวณเมืองไทยของเรา
เข้าสู่ศูนย์กลางของหย่อมความกดอากาศต่ำที่จะกลายเป็นพายุต่อไป
ในขณะที่อากาศเย็นครับซึ่งเป็นอากาศแห้งที่มีการแผลลงมาอย่างต่อเนื่อง

ทำให้พื้นที่ที่มีอากาศเย็นแผลลงมาเนี่ยนะครับ
ท้องฟ้าก็จะค่อนข้างปลอดโปร่งเมฆก็จะหายไปนะครับ
ตอนเช้าอากาศจะเย็นสบายแต่ว่าตอนบ่ายเนี่ยอาจจะร้อนเป็นพิเศษ
ซึ่งจากการคาดการณ์เนี่ยนะครับยังคงแผลลงมาอย่างต่อเนื่องเนี่ยนะครับ

ทีนี้เดี๋ยวมาดูการตกของฝนกันหน่อยนะครับว่าหลังจากนี้เนี่ยนะครับ
สถานการณ์ฝนที่จะเกิดขึ้นกับเมืองไทยของเรานั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหนนะครับ
โดยจากการตรวจสอบเนี่ยนะครับฝนในเมืองไทยอย่างที่บอกไปนะครับว่า
ปัจจัยหลักคือพายุที่จะมีการก่อตัวขึ้น
นี่นะครับเป็นการคาดการณ์ลักษณะการก่อตัวของพายุก็จะพบว่ามีการหมุนวนค่อนข้างแรงนะครับ
แล้วก็หมุนวนดูดเอากลุ่มฝนดูดเอาคลื่นเนี่ยนะครับ
จากก่อนหน้านี้คลื่นบริเวณฝั่งอันดามันค่อนข้างแรง
แต่ว่าหลังจากนี้คลื่นจะอ่อนกำลังลงครับ
หนักแถวบริเวณฝั่งอ่าวไทยแทน
ดังนั้นอ่าวไทยในช่วงกลางสัปดาห์อาจจะต้องระวังหน่อยคลื่นอาจจะแรงเป็นพิเศษนะครับ
สังเกตว่าพายุค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะครับ
ซึ่งนี่ครับเป็นการคาดการณ์ปริมาณฝนสะสมนะครับ
ซึ่งจากการคาดการณ์ต่อเนื่องไปจนถึงสัปดาห์หน้า
จุดสีแดงคือจุดที่มีฝนตกหนักถ้าหากดูในสัปดาห์ที่แล้วส่วนใหญ่จะเน้นบริเวณตอนกลาง
แต่ว่าสัปดาห์นี้นะครับส่วนใหญ่ไปเน้นบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย
นี่คือสิ่งที่อาจจะต้องเตรียมรับมือกันหน่อยสำหรับใครที่อยู่บริเวณฝั่งอ่าวไทย
ทั้งทางบกทางทะเลนะครับจะออกเดินเรือก็ต้องติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการด้วยนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ